ครับท่านรัฐมนตรีครับช่วย อธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
กฎเกณฑ์ต่างที่ออกมาในขณะนี้ที่คนกำลังกังวลกันเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเราออกมาเพื่ออะไรฮะตรงนี้ฮะ
จริงแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่า
สิ่งที่เขาแก้มาเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับ

ที่ออกมาใหม่ เดิมทีเนี่ยระเบียบกฎหมายเนี่ยมันออกปีห้าสามครับ

แล้วพอมีรัฐมนตรีหกสิบเนี่ยก็ต้องแก้ให้ให้ตรงกับสอดคล้องกับรัฐมนตรี
ซึ่งระบุว่าผู้ที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพเนี่ย
ต้องให้การรัฐต้องให้การสนับสนุนตามสมควรครับ

อันนี้คำจำกัดความหรือว่าวิธีการเกณฑ์ที่นั่นก็ต้องคณะกรรมการผู้สูงอายุเนี่ย

ตามกฎหมายนะครับเมื่อกำหนดแล้วก็จะนำเกณฑ์นั้นมาใช้
ขณะนี้เมื่อยังไม่มีเกณฑ์ก็ให้ใช้เกณฑ์เก่าไปพลางก่อน

ฉะนั้นประชาชนที่ที่ กังวลว่าจะไม่ได้รับการ
ช่วยเหลือหรือไม่ได้รับเบี้ยยังชีพจะไม่ขาดตอนนะครับ
ตอนที่เราจ่ายกันมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราจ่ายกันมากี่ปีแล้วนะฮะท่าน
โอ้จ่ายกันมาจริงถ้าไปเอาก็ตั้งแต่ท่านชวนหลีกภัย โน่นครับ
รัฐบาลคุณชวน ปีสามแปดนั่นนะครับ
ก็สองร้อยบาทแล้วก็ไปเป็นห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยครับ
โดยเราใช้หลักเกณฑ์เหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ก็คือใครได้บำเน็ตบำนานไม่ได้แล้วก็ที่เหลือก็ให้แบบถ้วนหน้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คือบำเน็ตมันไม่ได้ก็คือว่าเขาให้เลือกเอาว่า
รับจากรัฐบาลที่เป็นเช็คออกจากรัฐบาลเนี่ยรับแค่ทางเดียว
ครับ ซึ่งคนที่รับจะเพื่อเป็นญาติที่บำนาน
ก็เงินบำนานนั้นมากกว่าเงินเบี้ยยังชีพอยู่แล้วก็อาจจะเลือกรับบำนานครับ
ครับ แต่เกณฑ์หลักเกณฑ์คือห้ามห้ามรับซ้ำกันนะครับ
ส่วนที่เหลือถ้าใครอายุหกสิบปีขึ้นไปก็ได้หมด
ตามขั้นบันไดของอายุ ใช่ครับ
ก็มันก็ดูเหมือนกับว่าก็ก็ช่วยเหลือแบบถ้วนหน้าแล้ว
มันมันจะไปขัดกับหลักเกณฑ์ของรัฐมนุนปีหกศูนย์ยังไงท่าน

เมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ไม่มีเขียนไว้อย่างนี้ครับ
ก็เลยไปแก้ตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ติงมาครับ
พอรัฐมนุนปีหกสิบบอกว่ารัฐต้องจัดสวัสดิการต่างในการดูแลผู้ที่มีรายได้

ก็ต้องรอให้ตามกฎหมายคือระบุ
ให้คณะกรรมการผู้สูงอายุเป็นผู้พิจารณาครับ ครับ
เป็นเป็นภาคปฏิบัติครับ ครับ
คือคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอาจจะออกมาว่า
ผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอ
เราจะไปยึดจากหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ต้องไปดูกันในอนาคตว่า

คือมันมันมีอยู่อยู่ข้อหนึ่งตรงนี้ฮะท่านรัฐมนตรีครับ
ผมเห็นในเนื้อหาของราชกิจจานุเบกษาบอกว่า
อันนี้หมายถึงกรณีถ้ามีเกณฑ์ออกมาแล้วหรือเปล่าครับ
ก็คือหากผู้สูงอายุ
มันมีเกณฑ์ออกมาแล้วแต่ขณะนี้ยังไม่มีเกณฑ์

ตราบใดที่ยังไม่มีเกณฑ์มาเนี่ยก็ใช้คนที่เคยได้อยู่ก็ได้อยู่ครับ
แล้วคนที่อายุอายุห้าสิบเก้าจะหกสิบก็ใช้เกณฑ์นี้เพราะขณะที่ยังไม่มีเกณฑ์ใหม่มาครับ

เกณฑ์ใหม่มาก็ต้องไปปฏิบัติตามเกณฑ์ใหม่ครับว่าเกณฑ์ใหม่เขากำหนดไว้ว่ายังไง
กำหนดไว้ว่าอาจจะมีใช้อะไรเป็นมาตรฐานวัดความจน
หรือการมีรายได้ไม่เพียงพอครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกณฑ์ใหม่ออกมาคนที่ได้อยู่อาจจะไม่ได้ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ

น่าจะน้อยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นวันนี้มีบางรายการก็บอกว่า
อายุหกสิบถึงหกสิบสามทำงานหมดแรงแล้วไม่มีงาน
พอหมดแรงแล้วเนี่ยตอนที่ทำงานอยู่ก็ไม่ได้เบี้ยยังชีพใช่ไหมครับ
พอถึงเวลาหกสิบสามแล้วไม่ไม่มีแรงทำงานไม่มีรายได้เนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้ไม่
ก็ไปขอครับยื่นขอแสดงสิทธิ์ขอครับ
เพียงแต่คุณจะไม่ถูกเรียกเก็บย้อนหลังแค่นั้น
แต่ถ้ามีเกณฑ์ใหม่ออกมาแล้วคุณไม่เข้าเกณฑ์แน่นอนว่าคุณก็จะไม่ได้
เพราะว่าที่เรียกคดีที่เรียกเรียกเงินย้อนหลังเอาคืน

ครับ นั่นคือสิงหาปีหกห้านั่นคือที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็ ถอนฟ้องกันไปหมดแล้ว
ครับ อ่าโอ้ทีนี้ไอ้คือส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณ
มันจะไม่เพียงพอในอนาคตด้วยหรือเปล่าท่าน
ไม่ใช่แหละครับเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า
งบประมาณปีหกหกที่จะสิ้นสามสิบกันยายนเนี่ยนะครับ

ก็จัดงบประมาณไว้ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับครับ
งบประมาณปีหกเจ็ดคือเริ่มหนึ่งตุลาคมจนถึงสามสิบกันยายนหกเจ็ดเนี่ย
ตั้งไว้แสนหนึ่งหมื่นล้านตามตามสมมติฐานเดิมก็คือคนที่เคยได้อยู่ก็ได้
แล้วก็มีจำนวนคนที่อายุถึงหกสิบเพิ่มใหม่ก็ได้ครับ
ตั้งตั้งเพิ่มไปอย่างนั้นนะครับตั้งตั้งประมาณการไว้จนถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับ

ว่าจะใช้เกณฑ์อะไรแล้วก็จะให้เท่าไหร่ ครับ

นั้นจากคณะกรรมการผู้สูงอายุมาจัดการให้เป็น เชิงปฏิบัติครับ
ตรงนี้เราเราแก้ไขก็เพื่อให้ตรงตามบทบัญญัติที่มีไว้
ในรัฐมนุนฉบับปีหกสิบจริงๆ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำที่ว่าจะไปใช้แบบ
ให้แบบทั่วหน้าอย่างนี้คือมันมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว
เพราะว่าลำนุนเนี่ยกำหนดเอาไว้เกี่ยวกับรายละเอียดว่ามีเขียนว่าแบบไหนอย่างไร
ของเดิมนี่ก็ก็เหมือนกับไม่ได้ทั่วหน้าเพราะว่าคนที่รับเงินสองทางก็ไม่ได้นะครับ ครับ
ครับ อ่าอ่าทีนี้อ่าฝ่ายที่ยังไม่เข้าใจหรือใครที่ยังไม่เข้าใจเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีมีอะไรอยากฝากถึงหน่อยไหมครับ ผมก็กราบเรียนให้ทราบอะครับ
เยอรมันออสเตรเลียอังกฤษสหรัฐก็มีการพิสูจน์ติด
ว่าคุณต้องมีคุณสมบัติครบคือไม่มีรายได้จริงนะครับ
รายได้ไม่พอจริงจึงได้รับการช่วยเหลือ
ฉะนั้นเราไม่ได้ไปตัดสิทธิ์ริดรอนสิทธิ์ใครเลยนะครับ
เพราะอย่างมีบางคนบอกว่าอาทิตย์เดือนหนึ่งทำงานแค่ห้าวัน
หกวันเมื่อรายได้ไม่พอพิสูจน์ได้คุณก็สามารถ
คุณไปลงทะเบียนล่วงหน้าครับแล้วลงทะเบียนก็ลงทะเบียนกับท้องถิ่นนะครับ
ลงที่ไหนงั้นท้องถิ่นจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไง
มีงานทำไหมมีรายได้พอไหม
ครับ จริงแล้วอย่ามองว่าเป็นอุปสรรคมองว่าทุกคนพยายามเอื้อให้คนที่ลำบากเนี่ย
ได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ อ่าไม่ใช่ลักไก่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ครับ ครับ มีมีอะไรอยากจะคุยกับคุณวิโรจน์หน่อยไหมฮะท่านรัฐมนตรี
ก็พยายามอธิบายท่านวิโรธฟังนะครับถ้ามีอะไรก็ถามผมได้ก็พร้อมจะชี้แจงครับ
ด้วยความเคารพความเห็นซึ่งกันและกันนะครับ อ่าก็จะได้ทำความเข้าใจกัน
คุณวิโรจน์มีอะไรอยากสอบถามท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมไหมฮะ ก็จริงๆก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพมหรอกครับ
คือจริงๆเนี่ยพมต้องเป็นเจ้าภาพก่อนด้วยซ้ำไป แล้วมหาดไทยค่อยตามนะฮะ
ก็พูดตรงก็คือตอนนี้มหาทัยก็โยนเผือกร้อนให้พมเลย
แล้วก็ทางท่านจุติเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีรักษาการที่ถูกต้องแล้วก็คือว่า
เขาเรียกว่าวางภารกิจสำคัญให้กับรัฐบาลใหม่จะดี กว่าถูกไหมฮะ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ